ความคืบหน้าหลังจากที่ทนายของแอมนะฮะ

ที่ทันทสถานหญิงกลางเนี่ยก็ออกมาบอกว่า
แอมเนี่ยจะไม่รับสารภาพในชั้นสอบสวนนะฮะ
แนะนำว่าให้รับสารภาพถ้าจะรับคือที่ชั้นศาลเท่านั้น

ถ้าจะไม่รับสารภาพในชั้นสอบสวน

เพราะไม่ว่าแอมจะรับหรือไม่รับ

เพราะตำรวจเดินหน้าหาพยานหลักฐานอยู่เรื่อย

ยืนยันว่ามีการพบกับแอมจริง
ตอนนี้การรวบรวมหลักฐาน

คืบหน้าไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
มั่นใจว่าพยานหลักฐานนั้นมีเพียงพอ

จะให้ความมั่นใจกับลูกความของตัวเอง

อันนั้นเป็นเรื่องปกติของทนาย

เชื่อมั่นว่าสามารถเอาตัวผู้ต้องหา
ฆ่าคนได้สิบสี่ศพเนี่ยลงโทษได้แน่นอนครับ
เพื่อพี่พัฒน์ แอมจะอดทนค่ะ
ถ้าเจ้าตัวเขาไม่รับสารภาพก็ไม่เป็นไรนะ
แต่วันนี้ยืนยันได้ว่าพยานฐานที่มีขณะนี้

ส่วนแอมนะครับก็ไม่บังคับนะ
จนกว่าเขาจะมาขอร้องเพื่อรับสารภาพเอง

ทนายความจะว่าไงว่าไป
เพราะไม่มีทนายความคนไหนที่บอกว่าสู้คดีไม่ได้
นะครับแต่ว่าเวลาติดคุกแล้วเนี่ยทนายเขาไม่ได้ติดด้วย
นอกจากนี้นะครับตำรวจเนี่ยเชิญตัวเพื่อนร่วมวงแชร์ของแอม
อีกสองคนชื่อว่าป่านและกุ้ง
คนนี้นะฮะมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดเป็นพยานสำคัญครับ
ทั้งสองคนคือทั้งป่านและกุ้งอยู่ที่ราชบุรี
รู้จักกับแอมมานานสิบปีนะครับ

เคยร่วมวงแชร์กับแอมด้วยเมื่อปี สองพันห้า
อันนี้ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับแอม
ถัดไปครับกรณีของดาราสาวคุณไอซ์ปรีชยา
ที่มีการสั่งซื้อสายนายผ่านทางออนไลน์
แล้วเจ้าตัวพร้อมกับคุณแม่เมื่อวานก็เปิดใจกับพี่หนุ่มใช่ไหมครับ

ซื้อมาเพื่อต้องการจะไล่สัตว์มีพิษที่บ้าน

เป็นการซื้อครั้งแรกยังไม่ได้แกะหีบห่อเลยด้วยซ้ำ
แล้วก็ให้กับตำรวจไว้แล้วนี่นะฮะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าฟังไม่ขึ้นครับ
อ้างว่าจะไปกำจัดสัตว์มีพิษในบ้านอันนี้ฟังไม่ขึ้น
ยังไงก็ตามคงต้องเรียกตัวมาสอบปากคำก่อน
แล้วเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้คือ แปด พฤษภาคม
จะเชิญผอกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับมาให้ข้อมูล
และรายละเอียดในการนำเข้าสายนาย
และข้อมูลบริษัทที่นำเข้าทั้งหมด
ว่าแต่บริษัทนั้นวัตถุประสงค์ใดบ้างในการนำเข้ามา
ซึ่งวัตถุประเภทนี้ถือว่าเป็นวัตถุควบคุมนะฮะ

ห้ามนำเข้าครอบครองหรือเอาผสมใส่ในอาหาร

ถ้าใครฝ่าฝืนโทษคุกเป็นสิบปีนะ
และมีการปรับเป็นล้านหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ
คลี่คลายคดีครับจะมีการนัดประชุมอีกครั้ง
วันพรุ่งนี้เจ็ดพฤษภาคมช่วงเย็น
และอีกรอบคือ สิบโมงเช้าวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม
ยืนยันว่าทุกอย่างต้องรัดกลุ่มรอบครอบ
และจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับ
เร็วนี้อาจจะมีการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่ม
อีก หนึ่งถึงสอง คนที่มีส่วนร่วมกระทำความผิด

ส่วนทีนี้เรื่องของตัวสมุนไพร

คุณผู้ชมที่มีการไปตรวจค้นบ้านของพี่สาวของแอมสายนาย
แล้วก็มีการตรวจตัวแคปซูลต่าง
ปรากฏว่ามีสายนายผสมอยู่หรือว่ามีส่วนผสมอยู่ในแคปซูลเหล่านั้น
ทีนี้ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการตรวจรอบสองแล้ว
ซึ่งการตรวจรอบสองเนี่ยผลเนี่ยจะออกวันนี้

ตำรวจบอกว่าถ้าผลการตรวจบ้านของพี่สาวแอมรอบสอง
มีสายนายเหมือนกัน เดี๋ยวออกหมายจับเลย ครับ
ออกหมายจับตัวพี่สาวทั้งสองคนนะคะที่เป็นเจ้าของบ้าน
ตัวพี่สาวทั้งสองคนนี้นะคะก็คือคุณแจงแล้วก็คุณปู
ที่ว่าสนิทกันมากับแอมสายนายกว่าสิบปีนั่นแหละค่ะ

ถ้าเกิดว่าผลตรวจออกมาวันนี้
ว่าการตรวจรอบสองนั้นมีสารไซยาไนด์อยู่ในบ้านเหมือนกันนะคะ
นี่คือเรื่องราวที่ได้รับการเปิดเผยนะคะจากทางด้านของตำรวจ

ได้มีการตรวจพบสารสายนายในแคปซูล
แล้วก็ยาสมุนไพรหลายรายการเลยที่มีการตรวจยึดไปก่อนหน้านี้
คือตรวจค้นบ้านรอบแรกเนี่ยถ้ายังจำกันได้คุณผู้ชม

นั่นคือครั้งแรกของการตรวจบ้านพี่สาวแอมไซยาไนด์นะคะ
ส่วนรอบสองเนี่ยก็มีการเข้าไปตรวจอีก
ก็ตรวจเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ยาสมุนไพรหรือว่าจะเป็นยาแคปซูลต่างๆนะคะ

ตัวพี่สาวสองคนก็คือคุณแจงแล้วก็คุณปู
ถ้าออกหมายจับถ้าผลตรวจออกชัดเจนเมื่อไหร่

มาสอบสวนที่สภบางแพรทันที

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ

ประเด็นนี้ก็คือคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
และถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูเมื่อวานนี้นะครับกรณีที่ทนายพัฒน์ทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์
ทนายความของทางผู้ต้องหาแอมไปพบกับแอมที่ทันทสถานหญิงกลางนะครับ
ใช้เวลาพูดคุยกว่าหนึ่งชั่วโมงครับหลังจากนั้นทนายเนี่ยกลับออกมาแล้วก็ยืนยันว่า
ผู้ต้องหาก็คือแอมจะไม่ให้การรับสารภาพใดๆ แต่จะให้การชั้นศาลเท่านั้น ค่ะ
และยืนยันว่าลูกความของเธอเนี่ยสู้คดีแน่นอนสู้คดีได้ด้วย
โดยเฉพาะกรณีคดีของคุณก้อยมีการเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อนจะถูกออกหมายจับแล้ว
และทนายบอกว่าเป็นหลักฐานที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหน
ส่วนในคดีอื่นก็จะว่าไปตามพยานหลักฐานเช่นกัน
จากนี้ไปจะลงพื้นที่ทำงานเพื่อใช้ในการสู้คดีให้ลูกความครับ
ทนายพัฒน์เนี่ยบอกด้วยนะครับว่าแอมเขาไม่ต้องการให้ใครมารบกวนอีก
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนหรืออดีตสามีที่เป็นตำรวจ
นี่นะที่ตอนนี้ให้ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ขอให้มีแค่ทนายมาพบได้คนเดียวเท่านั้นเพราะอะไร
แอมไว้ใจทนายความที่สุด ทนายพัฒน์บอกแบบนี้นะฮะ ค่ะ
ทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วในเรือนจำแอมเขาเป็นยังไงบ้างกินอิ่มนอนหลับหรือเปล่า
ทนายพัฒน์บอกว่าอ๋อแอมเขาปรับตัวได้ดีเขาเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์
เพื่อนๆในเรือนจำตั้งฉายาให้ว่าแอมร้อยศพ
ร้อยศพเลยเหรอ?
เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนในเรือนจำตั้งฉายาให้แบบนี้
แต่ตอน นี้มีเหยื่อ สิบสี่ รายเองนะ แอม ร้อยศพเลยเหรอ? ที่เห็นหน้าจอโอ้ย

ทนายพัฒน์บอกด้วยว่าก็ถามแอมตรงๆเหมือนกันว่าแอม ค่ะ
เอาตรงเลยนะ ทำหรือเปล่าแบบที่ถูกกล่าว หาเนี่ยได้ทำไหม อ๋อ
แอมก็ตอบว่าไม่ได้ทำค่ะ เธอก็เลยแนะนำไปว่า
เอาอย่างนี้นะฟังดีดีข้อดีข้อเสียถ้ารับสารภาพเนี่ย
มันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นบ้างข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไร
เธอก็อธิบายแจกแจง คดีนี้อัตราโทษสูงถึงประหารชีวิต
ซึ่งแอมก็ตอบกลับมาในเมื่อหนูไม่ได้ทำ
หนูก็ไม่มีวันได้รับโทษแบบนั้น บอกแบบนี้ฮะ อื ม เข้าไปถึงเขาบอกเนี่ยนั่นเขาเรียกว่าแอมร้อยศพ เอาแล้วแกไม่โกรธเหรอครับพี่แอมเอง รู้สึกว่าเขาก็มีความ
สุขดีก็เหมือนกับทุกคนต่างมีปัญหา คนที่มีปัญหาก็มีปัญหามาเจอกันมันอาจจะคลิกกันมีปฏิกิริยาเคมีที่เข้ากันได้ อืมพี่แอมเขาเครียดหรือกังวลไหมครับบอกไม่อยากอยู่จุดจุดนี้ไม่อยากอยู่ในเรือนจำอยากจะออกมาข้างนอกหรืออะไรเงี้ย เพื่อพี่พัฒน์ แอมจะอดทนค่ะ แล้วก็ฝากบอกที่บ้านด้วยว่า
แอมอยู่ได้ แอมจะทน ก็เลยบอกเขาว่า แปดสิบสี่ วัน
เจ้านับถอยหลังนะ ถ้าเขาไม่ฟ้องออกไปเดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้ง
ให้กำลังใจอยู่กับพัดไม่เคยร้องไห้ ยิ้มหัวเราะ

เห็นไหมฮะคุณผู้ชมน้องชมพู่สีหน้าสีตาของทนายพัฒน์
นี่ค่อนข้างมั่นใจ แล้วบอกได้ว่า ไม่มีความกังวลเลย
นับถอยหลังอีก แปดสิบสี่ วันถ้าไม่ฟ้องเดี๋ยวออกมาจะพาไปช้อปปิ้ง
และแอมก็บอกกับทนายพัฒน์ว่าเพื่อพี่พัฒน์แอมจะอดทน
นี่ครับทนายพัฒน์ยืนยันหนักแน่นไม่มีวันทิ้งลูกความกลางทางแน่นอน
และจะไม่ยอมลดละไม่ยอมเลิกที่จะช่วยแอมด้วย
ยินดีช่วยหมดฮะเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของลูกความของเธอ
ก็คือแอมนั่นเองนี่ก็คือมุมของทนายฮะ
ฝากตำรวจขยายผลดีๆนะคะเรื่องนี้เกี่ยวกับตำรวจ
ถ้าตำรวจทำไม่ดีตำรวจก็พังเหมือนกันนะคะ